หนาวยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าปีนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าเราใกล้เข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับซึ่งฝนที่
แบบนี้เองหลายคนก็กังวลนะครับว่าจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตส่งผลต่อการประกอบอาชีพต่างๆมากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปีนี้เนี่ยนะครับเมืองไทยของเราได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าลานิญานะครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ปริมาณน้ำฝนนั้นมีค่ามากกว่าค่าปกตินะครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบหลักดัชนีต่างๆจากมหาสมุทรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับปีนี้มีการประเมินว่าสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำนั้นจะเหมือนกับปี สามแปด นะครับ
ซึ่งปีนั้นมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับปีที่เราเจอน้ำท่วมกันเยอะเนี่ยนะครับก็พบว่ายังคงน้อยกว่านะครับ
เพราะว่าปีนั้นเราเจอปริมาณน้ำฝนที่มากกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
จุดที่น่าเป็นห่วงหลักในปีนี้เนี่ยนะครับก็คือบริเวณลุ่มแม่น้ำยมแล้วก็ลุ่มแม่น้ำน่านนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับก็แถวบริเวณพื้นที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตรวมไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กรุงก็ต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับปีนี้ครับมีการประเมินว่าพายุที่จะเข้าสู่เมืองของเราเนี่ยนะครับมีหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ
การที่มีพายุหนึ่งลูกแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าหากมีพายุเยอะเนี่ยนะครับ
พายุจะดูดฝนที่เกิดจากร่องฝนที่ตกในเมืองไทยของเราออกไปนะครับแต่ว่ามีพายุหนึ่งลูกที่เกิดขึ้นแบบนี้จึงไม่มีพลังของพายุมาดูดฝนออกไป
ดังนั้นกลุ่มฝนหลักที่จะเข้ามามีบทบาทกับคนกรุงกับเมืองไทยของเราจะเป็นกลุ่มฝนจากแนวร่องฝนนะครับ
ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานจนทำให้เกิดน้ำท่วมขัง และที่สำคัญครับ กรุงเทพแต่ละครั้งที่หากมีฝนตกเนี่ยนะครับใช้เวลาระบายน้ำลงสู่ทะเลประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในปีนี้ใครที่อยู่ในเมืองใหญ่เมืองกรุงรวมไปถึงพื้นที่ที่มีการเกิดน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการรวมไปถึงการพยากรณ์อากาศทุกๆวันกับการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ